เชื่อว่าอะไรเชื่อว่างูเข้าบ้านแล้วจะโชคดี
บางคนบอกอุ๊ยโชคดีบางคนบอกอุ๊ยน่ากลัว
ยังไงก็ตามเถอะเราตามไปจับงูที่บ้านหลังนี้ด้วยกันค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศนะคะภาพชุนละมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี้
เป็นภาพที่ทีมกู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูชนแดนกำลังล้อมจับ
ใช้คำว่าล้อมจับเลยนะเพราะว่าคนเยอะจริง
มาจับงูจงอางตัวเดียวที่เข้ามาในบ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่สอง ตำบลสาลาลาย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะ
งูตัวนี้มันบุกเข้ามาในบ้านของนางสาวนิจจารีเครื่องทิพย์อายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยเธอคนนี้ค่ะ
เธอบอกว่าตอนที่เธอกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้านเนี่ยหางตาของเธอเหลือบไปเห็นวัตถุสีดำมันมันวาววาว
กำลังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเอ๊ะตอนแรกแบบทำไมท่อนไม้มันมันเคลื่อนได้ก็ ท่อนไม้เคลื่อนที่ได้
งงไงแต่พอดูดีปุ๊บเอ้ามันคืองู
แล้วเป็นงูจงอางตัวใหญ่แล้วก็ต้องเตรียมแผ่แม่เบี้ยใส่เธอด้วย
ตกใจมากแต่ก็ตั้งสติรีบโทรหากู้ภัยโดยด่วนนะคะ
พี่กู้ภัยก็มาอย่างไวเลยค่ะ
มาถึงก็พบว่างูจงอางตัวนี้มันหลบหนีเข้าไปบริเวณกองอิดข้างกำแพงบ้านนี่ไงมุมนี้
แล้วการจับไม่ใช่ง่ายค่ะคุณเพราะที่แคบด้วยของก็เยอะงูเองมันก็สู้ของมันเหมือนกัน
แต่ใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีค่ะก็สามารถจับได้สำเร็จ
จับมันออกมาแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมวัดความยาวเลยค่ะ
เมตรกว่าเห็นจะได้ ขนาดกำลังดีเลยทีเดียวนะ สามเมตรก็ยาวนะ
แล้วจากนั้นก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
งานนี้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเชื่อว่าโอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากเลย
มาแบบนี้มาให้โชคไม่ต้องตกใจ
มาให้โชคเหรอถ้ามาเนี่ยให้เรียกกู้ภัยดีกว่าครับ
ก็เรียกมาแล้วไง หลังจากนี้ที่ทิ้งเอาไว้ก็คือเรื่องของความเชื่อ
ตามโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเจองูใหญ่

ก็มองหาสิอะไรมันจะเป็นโชคลาภได้บ้าง
ก็ดูแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่หรืออะไรก็แล้ว
แต่เป็นความเชื่อล้วนคุณผู้ชมค่ะ
แต่ที่แน่ตอนนี้กรมอนามัยเองก็เตือนว่างูชุกงูชุมเยอะ
ยังไงแต่ละคนแต่ละบ้านก็ตรวจสอบบ้านช่องห้องหับให้ดี
ให้มันสะอาดสะอ้านระวังงูมันจะมาแอบอิงอาศัย
มาแบบนี้ไม่มาให้โชคแล้วมั้ง
ให้เลือดแล้วอย่างนี้ โชคเลือดเลยเหรอ ตัวใหญ่มากเลยคุณระวังด้วยนะ
ถ้าเกิดมันโดนกัดมันกัดเราเนี่ยโอ้โหมีคิดว่า